เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรก็เป็นวัยรุ่นไล่ยิงกันอีกแล้ว
ไปมีเรื่องกันเขม่นกันอีกแล้วนะครับคราวนี้ก็เป็นสองกลุ่ม
เป็นสองกลุ่มที่เขาอยู่คนละพื้นที่แล้วก็เป็นคู่อริกัน
เมื่อตีสองคืนที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองชุมพรกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ไปตรวจสอบเหตุวัยรุ่นถูกยิงเสียชีวิตอยู่ริมถนนไตรรัฐ
ตำบลท่าตะเภาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายราเมศนาคสัง
อายุเพิ่งสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองชื่อเล่นชื่อไนท์นะครับ
ก็เสียชีวิตอยู่บนทางเท้าหน้าอาคารพาณิชย์ตรงข้ามกับโรงเรียนเทศบาลเมืองชุมพร
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองหนึ่งนัดนะฮะแต่ว่าบาดแผลเนี่ยที่ต้นขา
ต้นแขนขวาเนี่ยมันมีบาดแผลอยู่สี่แผล
กลางหน้าอกอีกหกแผล อ่าคงจะเป็นลูกปลายนะ อืม
ห่างออกไปประมาณร้อยเมตรมีจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟหนึ่งสองห้า
สีน้ำเงินของผู้ตายล้มอยู่นะแล้วก็มีจักรยานยนต์ของเพื่อนอีกคันหนึ่ง
ที่ล้มอยู่กลางถนน จากการสอบสวนทำให้ว่าอ่า
ทำให้ทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นแก๊งวัยรุ่นในพื้นที่
ชื่อว่าแก๊งวัดเดิมนะครับแล้วก็มีเรื่องบาดหมางกับกลุ่มของผู้ตายกันมาก่อน
ก่อนเกิดเหตุทั้งสองกลุ่มก็ไปเจอกันในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกัน พอผู้ตายเนี่ยเขาก็ขี่จักรยานยนต์กลับ
ก็ขี่กลับกับเพื่อนเขามากันสักประมาณสิบคนได้นะ
คู่อริก็ขับรถเก๋งตามมาขับมาปาดหน้ารถของผู้ตาย
แล้วก็ใช้ปืนเนี่ยยิงเสียชีวิตเลยนะครับ
จำลองเหตุการณ์เพื่อให้เห็นเหตุการณ์ชัดเจนขึ้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
นายราเมฆผู้ตาย มากับเพื่อนที่เป็นกลุ่มชายหญิงประมาณสิบคน
มาจากหมู่บ้านเสียบยวนอยู่นอกตัวเมืองชุมพร
มาเที่ยวสถานบันเทิงในตัวเมืองแถวถนนประชาอุทิศในเขตเทศบาลเมืองชุมพร
แล้วในสถานบันเทิงเนี่ยฮะ ก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกับกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น
ที่ชื่อว่ากลุ่มแก๊งวัดเดิม ซึ่งสองกลุ่มนี้เขาเคยมีเรื่องกันมาก่อน
นี่นะฮะ พอสถานบันเทิงปิดวัยรุ่นสองกลุ่มก็ออกมาเจอกันหน้าร้านอีกนะ
แล้วก็มีปากเสียงกันอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะแยกย้ายกันไปนะต่างฝ่ายก็แยกกันไป
กลุ่มของนายราเมฆผู้ตายกับเพื่อนอีกห้าคน
ขี่จักรยานยนต์สามคันก็ขี่ตามกันไป
นายราเมฆขี่นำเป็นคันแรก
มีเพื่อนนั่งซ้อนท้ายมาด้วยคนหนึ่งนะครับ
ระหว่างทางวัยรุ่นแก๊งวัดเดิมขับรถยนต์ตามมาฮะ
แล้วก็เร่งเครื่องปาดหน้านะครับแล้วก็ยิงใส่
ก่อนจะขับรถหลบหนีไปนะก็มุ่งหน้าไปทางสพเมืองชุมพร
เพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยห่างสพเมืองไม่กี่ร้อยเมตรเองนะครับ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุถูกรถเก่งคู่กรณีขับปาดหน้า
รถจักรยานยนต์ของนายราเมฆ ก็เลยจอดอยู่ริมฟุตบาทนะครับ
แล้วคนที่นั่งข้างคนขับรถเก่งก็ลดกระจกลงมา
ใช้อาวุธปืนลูกสองสั้นยิงใส่นายราเมฆหนึ่งนัด

เขาก็ต้องทิ้งรถจักรยานยนต์พยายามวิ่งหนี
แล้วก็ไปล้มลงเสียชีวิตห่างจากสพเมืองชุมพรสักสามร้อยเมตร
เพื่อนที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยก็วิ่งหนีเหมือนกัน

ส่วนเพื่อนอีกสามคนที่ขี่จักรยานยนต์ตามกันมาอีกสองคันนะฮะ

มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งที่เสียหลักล้มอยู่กลางถนน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็สร้างความเสียใจให้กับครอบครัวของนายราเมฆ
หรือว่าไนท์มากนะฮะเพราะว่า ยังเพิ่งอายุแค่สิบเจ็ดเท่านั้น
ญาติตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านพักที่หมู่สองตะบนวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ
แม่ของนายราเมฆ บอกว่าไม่รู้มาก่อนว่าลูกชายไปเที่ยวสถานบันเทิงนะเมื่อคืนเนี่ย
ชกต่อยกันตามภาษาวัยรุ่นก็คงไม่มีปัญหาอะไร
แต่การขับรถตามมาแล้วใช้ปืนยิงกันจนถึงตายเป็นสิ่งที่รุนแรงเกินไป
อยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
และขอให้ช่วยกวดขันเด็กอายุต่ำกว่ากฎหมายกำหนดที่เข้าไปเที่ยวในสถานบันเทิงต่างๆด้วย
ขอความเป็นธรรมให้แก่ลูกชายด้วยนะคะ แล้วเรามองยังไง เห็นเห็นเห็นหัวอกคนเป็นแม่ด้วยเถอะค่ะ ขอให้ตำรวจเข้มงวดด้วยเด็กอายุ น้อยกว่าไม่เที่ยวสถานบันเทิง
ค่ะ แต่ เราก็ไม่รู้ว่าน้องไปบอก
แม่เขาก็เลยรู้สึกไง
ว่า ถ้ากวด ขันกันจริงแล้วลูกไม่ต้องไปอยู่ในที่แห่งนั้น คนเป็น แม่ด้วยนะคะ
ก็คงไม่ไปเจอคู่อริ ก็คงไม่มีเรื่อง
แล้วก็ไม่ขับรถไล่ตามมายิงกันตาย
มีวัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปีคนหนึ่งนะครับ

เมื่อคืนไปเที่ยวสถานบันเทิงในตลาดร้อยร้าน

ก็ไปคนละกลุ่มกับนายราเมฆนะ
แล้วออกมาเห็นเหตุการณ์ตอนที่รุ่นพี่ที่อยู่ในกลุ่มของผู้ตาย
มีเรื่องกับวัยรุ่นคู่อริที่หน้าสถานบันเทิง
แต่ตอนนั้นก็ไม่เห็นว่ามีอะไรรุนแรงมาก
จากนั้นตัวเองกับผู้ตายและเพื่อนรวมห้าคน
ขี่จักรยานยนต์สามคันจะกลับบ้าน

แต่ตอนไปเที่ยวเนี่ยไปกันคนละกลุ่ม
แต่ว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกันเลยขี่กลับพร้อมกัน
ก่อนจะถูกรถเก๋งขับตามปาดหน้ารถของนายราเมฆ

ซึ่งไม่แน่ใจว่าผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มไหน
แล้วมีเรื่องกับผู้ตายมาก่อนหน้าหรือไม่
แล้วยิงเสร็จแล้วก็

เลี้ยวหัวกลับครับ กลับไปทางเดิมอีกครับ

ไหนพอรู้ไหมว่าใคร เออ ไม่รู้เหมือนกันว่า
แล้วเราทะเลาะ

แล้วคนตายนี่มาออกมาจากไหน
เอามาจากเอ่อผับครับ

ครับ คือพิกัดตรงไหนแถวไหน เออที่ที่ตลาดลานล้างครับ แต่เราไม่เห็นเหตุการณ์ตอนที่เขามีอะไรกันในในผับใช่ไหม ครับไม่เห็นครับไม่รู้ด้วย กลับมาด้วยกันครับเพราะบ้านอยู่ แต่ว่าเรากลับมาด้วยกัน
สำหรับความคืบหน้าของคดีนะครับ

เปิดเผยว่าได้ให้ตำรวจชุดสืบสวน
รวบรวมพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิดในจุดต่าง

พบว่ามีวัยรุ่นที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสี่คน
อายุสิบเจ็ดถึงสิบแปดปี
โดยได้ให้พยานที่อยู่ในเหตุการณ์มาชี้ภาพยืนยัน

ก็กำลังรวบรวมเพิ่มเติมเพื่อจะขอสารอนุมัติหมายจับต่อไปนะฮะ